คุณผู้ชมคะสำหรับการชุมนุมวันนี้นะคะ
คลี่คลายไปเมื่อช่วงค่ำนะคะทีนี้ค่ะมันมีภาพหลายภาพมากที่ถูกแชร์ออกไปในโลกออนไลน์
โดยเฉพาะภาพนี้คุณผู้ชมไปดูคลิปเต็มกันก่อนนะคะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมค่ะคลิปนี้แชร์กันในโลกออนไลน์
คือจะมีผู้ชายอายุประมาณสามสิบห้าก็อยู่ในกลุ่มของผู้ชุมนุมเนี่ยค่ะ
เสื้อสีน้ำเงินครับแล้วก็เนี่ยมันบึ้มขึ้นมาแบบเนี้ย
แล้วจะเห็นภาพมือซ้ายสภาพมือคือนิ้วทั้งห้าเนี่ย
หลุดลุ้ยไม่เป็นรูปเป็นร่างเลยโอ้โหแล้วจุดที่อยู่ตรงนี้คือใต้ทางด่วน
หน้าปปศดินแดงนะคะประมาณสักเกือบห้าโมงเย็น
คลิปนี้ก็แชร์กันไปเยอะนะคะว่าเอ๊ะกำลังจะจุดประทัดแล้วมันพลาด
ระเบิดใส่มือตัวเองหรือเปล่าแต่หลังเกิดเหตุก็มีทางป่อเต็กตึง
ช่วยเหลือนำส่งโรงพยาบาลไปเรียบร้อยค่ะ ครับ
ท่านผู้ชมครับวันนี้ก็ยังมีหนึ่งในผู้ชุมนุมที่
ตอนนี้เขาบอกว่าเป็นสตรีสูงวัยขวัญใจผู้ชุมนุมนะ ค่ะ
ป้าเป้าเนี่ยฮะที่เราทำลูกศรชี้นะครับ
วันนี้ป้าเป้าเนี่ยมาชุมนุมตามนัดหมายที่
อนุสวรีชัยสมรภูมินะครับ ตั้งแถวไปประชิดกับเจ้าหน้าที่เลยตอนนั้นนะครับ
ช่วงนั้นก็เริ่มมีการปะทะกันแล้ว
เห็นไหมฮะมีพวกแก๊สน้ำตากระสุนยางมีสงมีสีอะไร
พวกนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ แล้วป้าเป้าก็คือ
หนึ่งในผู้ชุมนุมที่ถูกเจ้าหน้าที่ควบคุมตัวไปนะครับนี่ฮะ
ตรงจุดนี้นะครับ ป้าเป้าเนี่ยเป็น
คุณป้าที่จะมาชุมนุมกับกลุ่มรัศดรกลุ่มแนวร่วมในทุกครั้งในช่วงเวลานี้นะครับ
นี่เป็นภาพการชุมนุมก่อนหน้านี้นะฮะที่คนแชร์กันเยอะ
แกก็จะเผชิญหน้ากับเจ้าหน้าที่ตำรวจเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน
ด้วยอาวุธของแกก็คือนี่หลายคนบอกก็คือนี่ฮะอุ้ย
ตลกตลกอะไรอย่างนี้แล้วก็ปากของแกก็ตะโกนว่าไป
อะไรอย่างนี้นะฮะแต่เอาเป็นว่าวันนี้ป้าเป้าถูกควบคุมตัวไป
ส่วนเรื่องทางขดงคดีก็ต้องไปดูกันอีกทีนะฮะ นะคะ